โปเกมอนค่ะยังมีข่าวมานำเสนออยู่
คุณรัชพรเห็นแล้วก็เออยังนำเสนออยู่อีกเหรอ

เออ บอกแล้วคุณผู้ชมถ้าใครยังเล่นอยู่ส่งมาบอกหน่อยนะคะ ไม่ได้เล่นแล้ว
แล้วใครเลิกเล่นไปแล้วส่งมาบอกเหมือนกันแบบที่เฟื่องทำนายไว้ว่าหลายคนอาจจะเริ่มเบื่อแล้ว
แต่ชายหนุ่มคนนี้ค่ะเขาเป็นคลิปที่แชร์กันอยู่เยอะขนาดนี้
เขาบอกว่าอยู่ที่บราซิล แล้วก็มีลักษณะอาการคล้ายกับโปเกมอนเข้าสิง
เอ๊ะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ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
ต่างประเทศระบุว่าหลังจากที่ชายหนุ่มคนนี้หายคุ้มคลั่งแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปยังสถานีตำรวจในเมืองนาเทา
เขาก็ได้ให้การกับตำรวจถึงอาการประหลาดที่เกิดขึ้น
จู่ก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ค่ะ
มีอาการคลุ้มคลั่งสติแตก
ทำลายข้าวของบริเวณนั้นพังเสียหาย
จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาจับกลุ่มตัวนะคะ
ซึ่งภายหลังจากการสอบปากคำเนี่ย

โดยจ่ายค่าประกันเป็นเงิน สี่ร้อย เรียว
หรือประมาณ สี่พันสามร้อย บาทไทยนะคะ
เคยอ่านเป็นบทวิเคราะห์ของจิตแพทย์ท่านหนึ่งนะ

เหมาะกับผู้ป่วยบางประเภท
อย่างเช่นผู้ป่วยที่อาจจะเป็นโรค

ผู้ป่วยที่มีอาการเกี่ยวกับความจำอะไรแบบนี้

แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมาะเลยก็คือ
ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต
หรือว่ามีอาการประสาทหลอน

เพราะว่าปกติเขาก็จะเห็นภาพ

แล้วเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเขาช่วยอย่างจริงจังนะคือ

ใช่เพราะว่าก่อนที่เขาจะแค่ตะโกน

เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไปได้นะคะที่จะอินกับเกม

หรือว่าตัวเองมีอาการที่จะเป็นขนาดนี้
ก็หลีกเลี่ยงแต่ว่าจริงๆแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกมเล่นอย่างถูกวิธีแล้วก็

ทุกอย่าง มีประโยชน์ มีโทษ แต่ตอนนี้มันก็ไม่ไม่ได้แบบ

เจอคนไปเดินห้าง

แล้วก็แบบว่าดีดโปเกบอลเมื่อประมาณสัป
ที่แล้วไปเดินห้างเดิม ไม่มีใคร ค่ะ ไม่มี ไม่มีใครถือแล้ว
คือต้องบอกว่ามันเป็น cycle ของเกมค่ะ ที่มาแรก ๆ คนก็จะฮิตฮิตฮิตนี่แหละ
แต่ต้องบอกว่าโปเกมอนโกก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้วที่สามารถคงความนิยมไปได้แบบ สอง สัปดาห์
สาม สัปดาห์แบบเปรี้ยงๆอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆซาลงละ
คุณผู้ชมรออ่านไลน์อยู่นะว่าส่งมาใครยังเล่นอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ อืม